อุกอาจยกพวกปิดซอยคู่อริก่อนถือมีดบุกฟันจนเจ็บสาหัส
ติดตามได้ในคู่กัดสะบัดข่าว

มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่าลืมนะส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิม

แล้วก็ต้อนรับการกลับมาของคุณชนะด้วยนะคะ
ยินดีที่ได้กลับมาอีกครั้ง
เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เขาบอกว่าอุกอาจมาก

งานนี้นะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
รวมไปถึงคลิปจากบุคคลรอบข้างที่ถ่ายเอาไว้ด้วยครับ
ออกเอาออก ลูก

เดี๋ยวค่อยค่อยไล่เลียงเหตุการณ์ครับคลิปภาพนาทีชายหนุ่มที่สวมกางเกงขายาวก่อนนะ
คนนี้เขาวิ่งถือมีดยาวมาเลยเข้าไปไล่ฟันหนุ่มที่ใส่กางเกงขาสั้นครับ
ที่ยืนอยู่ตรงกลางถนนนะก่อนที่จะมีแบบลักษณะแบบกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ยื้อแย่งอาวุธกันนั่นแหละจนสุดท้ายครับ
เพราะหนุ่มที่สวมกางเกงขาสั้นเขาล้มลงแล้วสักพักนี้นี่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปเรื่อยนะ
พอพ่อหนุ่มคนที่สวมกางเกงขาสั้นเนี่ยล้มลงเท่านั้นแหละครับกลุ่มวัยรุ่นที่ถือมีดมา
โอ้โห ฟันไม่ ยั้งเลยครับ โอ้โหบางคนเข้าไปรุมกระทืบทั้งเตะทั้งต่อย โอ้ โอ้โห
นับไม่ถ้วนนับไม่ได้หรอกครับกี่ครั้งมันเยอะจริงครับ
ชาวบ้านแถวนั้นครับต้องรีบมาช่วยกันห้ามแล้วก็จับทั้งสองฝ่ายแยกออกจากกัน
ที่ชายคนที่มีมีดเนี่ยเขาไล่ฟันเนี่ยเขาก็วิ่งไปที่รถจักรยานยนต์ของกลุ่มเพื่อน
แล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไป เคราะห์ร้ายครับชายที่ถูกฟันเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ต้องพากันออกมาแล้วลักษณะเหมือนเจ็บสาหัส หมดสติไปเลยครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มนะคะยี่สิบห้าธันวาคม
ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้รับแจ้งเหตุค่ะทะเลาะจุดที่ทะเลาะกันอยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่รีบไปถึงเลยค่ะพอไปถึงคนไม่อยู่แล้วแต่มีกองเลือดค่ะเต็มพื้นเลยและมีท่อนเหล็กกระจัดกระจาย
คนเจ็บชื่อว่านายพรชัยนิพนรำอายุสามสิบหกปีเจ้าหน้าที่ไปถึงก็นอนร้องด้วยความเจ็บปวดนี่
มีบาดแผลแผลฟกช้ำตามร่างกายจากการถูกชกและที่หนักที่สุดคือโคนขาด้านขวาค่ะ
มีรอยถูกฟันด้วยมีดความยาวห้านิ้วแผลลึกถึงกระดูกอะค่ะ

กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนจะตรวจสอบในที่เกิดเหตุอ้าวมันไปเจอขวดเบียร์
มันไปเจอโทรศัพท์ของผู้ก่อเหตุตกอยู่เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เอาทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับคุณจิรยุทธ์บุญชูนะครับ
พอลงพื้นที่ไปก็ไปเจอกับนางสาวจันทิมานิพลรำอายุสี่สิบปีครับ
เป็นภรรยาของนายพรชัยคนเจ็บนั่นแหละ
เธอก็บอกว่าคนที่แบบไปฟันสามีของเธอคือนายเจมส์เป็นวัยรุ่นที่อยู่ไม่ไกลจากซอยนี้ใน
อดีตเคยมีปัญหากันแต่ก็เคลียร์กันจบแล้วนะ
กระทั่งสี่ทุ่มของวันเกิดเหตุนายเจมส์ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่หน้าบ้าน
สภาพลักษณะเมาสุราก่อนมาหาเรื่องแล้วก็ใช้มีดเนี่ยฟันประตูหน้าบ้านจนพังเสียหาย
จากนั้นนายพรชัยคนเจ็บที่เจ็บสาหัสก็ออกมาเคลียร์แล้วก็ชกต่อยกัน
เหตุชุนละมุนกันอยู่ตรงนั้น แล้วก็บอกว่ามีดเนี่ยมันบาดเข้าไปที่เท้าของนายเจมส์ด้วยนะ
คือมันจบเหตุการณ์ตรงนั้นก่อนไงชาวบ้านก็มาช่วยกันแยกย้ายออกไป
แต่เรื่องของเรื่องดูเหมือนนายเจมส์จะไม่จบ
ไม่จบค่ะยกพวกขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาอีกครั้งทีนี้
ปิดหัวซอยปิดท้ายซอยมาหาเรื่องกลุ่มเนี่ยเนี่ย
แล้วก็เอามีดมาฟันที่ขาขวาของสามีเธอเธอว่าอย่างนี้นะ
บอกแผลมันเปิดลึกถึงกระดูกเลย
แล้วพอเขาฟื้นขึ้นมานะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ไปดูทางฝั่งของตำรวจบ้างนะครับ
ตำรวจสภเมืองชนบุรีครับระบุว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยมีทั้งหมดสามคน
มีใครบ้างเอาชื่อเล่นไปนายฮอนายอามและนายเจมส์
เขาบอกว่าหนึ่งในนั้นหลบหนีไปที่จังหวัดชายภูมิแล้ว
ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปที่นายมานพ
นามสมมุตินะเป็นพ่อของนายอามครับ
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยว่าจะมาก่อเหตุนั่นแหละ
คือเจ้าตัวนะคุณพ่อนะเขาบอกเขายอมรับว่าลูกชายเนี่ย
กลับไปบ้านยายที่จังหวัดชายภูมิจริง
แต่ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดว่าลูกชายเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงหรือไม่
เพราะตอนก่อเหตุตัวคุณพ่อเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ก็ยืนยันนะถ้าลูกชายเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุจริง
ก็พร้อมที่จะพาไปหาตำรวจไปมอบตัวอย่างแน่นอนนะครับ
ทีนี้นะคะมีข้อมูลเพิ่มเติมจากคนชื่อจร
จรเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่มีเรื่องกับนายพรชัยที่ถูกฟันเข้าที่ขาด้านขวาเนี่ย

เขาบอกว่าเขายอมรับนะยอมรับกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าหลังจากจบเหตุทะเลาะกันมันมีสองรอบไงยังไง
ทะเลาะกันรอบแรกทุกคนพาในเจมส์ไปรักษาบาดแผลที่ถูกฟันเหมือนกันที่โรงพยาบาล
แต่พอกลับมาดูเหมือนนายพรชัยคนเจ็บที่เจ็บที่ขาเนี่ยไม่น่าจะยอมจบ
พูดจาด่ากราดไปทั่วเลยกลุ่มของเขาก็ไม่พอใจสิคะ
หลังพาในเจมส์ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็เลยย้อนกลับมาหาเรื่องอีกรอบ
รับว่าตอนเกิดเหตุชุนละมุนมากไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครฟันในพรชัยเขาก็ไม่รู้
ดูภาพในกล้องวงจรปิดตัวเขาเองก็เห็นนะคะเขาบอกว่ามองไม่ออกเหมือนกันว่าคนฟัน
สรุปเป็นกลุ่มเขาหรือกลุ่มใคร
เอาตัวเรื่องเกิดเหตุอันนี้เราไม่ขอฟันทงแล้วกันมันเกิดจากอะไร
แต่เรื่องของเรื่องพอมันเกิดความรุนแรงขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นคดีความแน่
ซึ่งก็ต้องให้ทางตำรวจนะครับเขาเป็นคนจัดการซึ่งตอนนี้ก็เตรียมที่จะเรียกพยาบาล
ขอไปเรียกพยาน พยานโดยรอบทุก คนเนี่ยนะฮะ มาทำการสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ อืม จ้ะ อืม
เริ่มจากใครใครทะเลาะกับใครรอบแรกใครจบหรือไม่จบอะไรยังไงเดี๋ยวพยานบอกแล้วเดี๋ยวตำรวจจัดการต่อนะคะ
เอาทีนี้เหตุการณ์ต่อไปค่ะเป็นคลิปเขาบอกว่าเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
ผู้ชายคนหนึ่งเมาค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาล้มกู้ภัยเข้าไปช่วย
แต่ไม่รู้ไปช่วยอีท่าไหนสิคะช่วยไปช่วยมาทำร้ายคนที่ได้รับบาดเจ็บเอง
และทีนี้พอมีคนเข้าไปช่วยเป็นคนใบ้นะทำร้ายร่างกายคนที่เป็นใบ้ด้วยเอาดูคลิป

ผมก็อยู่แล้วเออรับผิดชอบไม่ได้ เออบอกเขา โอ้เล่นรุมกันแบบนี้เลยเหรอ
โอ้โห ให้ดูแบบนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นฝ่ายไหนเหมือนกันนะ

นี่นายสุภาชัยสุภาชัยคนเจ็บนะคะ
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้าย
ผู้พิการทางการได้ยินนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดโป่งไผ่นะคะตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ครับคือช่วงแรกของคลิปนะฮะจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
กรูกันเข้าไปทั้งเตะทั้งต่อยผู้ชายเสื้อขาว
ขออภัยครับกางเกงขาสั้นเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าเป็นคนใบ้ได้พยายามไปห้ามปราม
มีคนนึงนะที่เป็นคนใบ้นะไปห้ามปรามแล้ว
แต่สุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นเขาก็หันกลับมาชกต่อยชายใบ้รายนั้นจนหน้าแตกยับเยินเลยครับ
เนี่ยคนนี้ไพโรธคนห้ามเนี่ย

ทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเรื่องต้นเรื่องมันมาจากนายสุภาชัย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกำแพงหน้าวัด
ในสุภาชัยก็พยายามมาช่วยนะจังหวะนั้นพอกู้ภัยมาถึงก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
แต่ไม่รู้ไปพูดคุยกันยังไงอะค่ะ
กู้ภัยทำร้ายร่างกายในสุภาชัยเลยคนบาดเจ็บอะ
ส่วนชายพิการที่เข้าไปห้ามนะครับที่ถูกทำร้ายเนี่ยคือนายไพโรธท่าหินอายุ

ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยคนนี้เคยสร้างชื่อนะเขาเคยเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลคนพิการชิงแชมป์ประเทศไทยมาแล้ว
โอ้โหเนี่ยฮะนายคนนี้แล้วโดนทำร้ายตามร่างกายต่างๆนายไพโรจน์บอกว่าเขามีบาดแผลนะ
ที่บริเวณตาซ้ายเขียวช้ำปากแตกที่บริเวณด้านหลังก็มีรอยเขียวช้ำหลายจุดเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ต้องไปพูดคุยกับลูกพี่ลูกน้องของนายไพโรจน์นะคะเพื่อที่จะลักษณะเป็นล่าม
ล่ามช่วยพูดเลยนะคะเพราะว่าในไพโรธเนี่ยพูดไม่ได้ค่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยได้เข้าไปห้ามเหตุทะเลาะวิวาสระหว่างคนเจ็บกับผู้กู้ภัย
แล้วก็มาถูกทำร้ายร่างกายตาซ้ายเขียวมีเลือดข้างในตาด้วยปากแตกเย็บตั้งแปดเข็มอะค่ะ

พี่ผมเนี่ยเขาอยู่วัดอยู่งานศพ เขาจะต้องเห็นเออมีอะไรกัน
เหตุการณ์รถล้มเขาออกมาดูออกมาดูเขาก็เหมือนเขามีปากเสียงเขาทะเลาะกันต่อยกัน
แต่ทางนี้ไปห้ามพี่สาวไปห้าม ไปห้าม
แล้วก็คือแบบเนี่ยก็คือโดนเขา ลุมต่อยกับคนที่ รถล้มด้วยกับ
กับคนที่ไปห้ามด้วยคือพี่ชายผมเขาเป็นคนพิการเนอะ
เขาไม่ได้ยินเสียงมันก็เป็นคนใบ้เนี่ยครับผมอ่าประมาณนี้ฮะ
โอ้โหถ้าฟังแบบนี้แล้วกลายเป็นว่าไม่รู้อีโน่อีเหน่เลยนะ

นั่นครับไปทางตำรวจบ้างนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวิวัฒน์วิสิตศักดิ์ผู้กำกับการสภศรีมหาโพธินะครับ
ท่านก็กล่าวว่าหลังเกิดเหตุครับญาติญาติได้พาผู้เสียหายไปเข้าแจ้งความที่
สภศรีมหาโพธินะครับเบื้องต้นตำรวจได้ส่งตัวนายไพโรธเนี่ย
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วเพื่อใช้ผลตรวจชนะสูตรบาดแผล
ประกอบการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุครับ
ทีนี้ผู้ก่อเหตุตำรวจทราบเบื้องต้นแล้วนะคะมีสามคน
คนแรกชื่อวนายกิติศักดิ์ปัญญาคนที่๒
ชื่อว่านายกัมพลแสงเนธคนที่สามชื่อว่านายแดงนะคะ
ไม่ทราบนามสกุลตอนนี้ตำรวจได้พยายามเรียกตัว
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ยเราอยากรู้จริงจริงนะคะ
กลุ่มนี้ถ้าเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย

อะไรขึ้นทำไมถึงจะต้องเกิดการทำร้ายร่างกายกัน
ครับมาที่เรื่องอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
เราก็ฝากเตือนกันประจำอะเนาะมาดูอุบัติเหตุนี้ครับ
จังหวัดนครสวรรค์รถกระบะสองคันขับมาด้วยความเร็ว
ชนกันกลางสี่แยกเรื่องของเรื่องชนกันสองคัน
แต่เจ็บถึงสิบห้าคนครับโอ้โห
โอ้โห ชนแรงมาก โอ้ โหเนี่ยแหละครับเป็นที่มาของคำว่า
ชนยับ ชนกันยับจริงจริงครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้ฮะเหตุเกิดเนี่ยบนถนนภัยสาลี
วังพิกุลช่วงสี่แยกบ้านเขาใหญ่ตำบลนาขอมอำเภอภัยสาลี
จังหวัดนครสวรรค์ครับเหตุการณ์เนี่ยรถกระบะสองคันมา
จ้าเอกันตรงสี่แยกตรงนี้พอดีชนกันเต็มเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วอย่างที่เห็นเป็นจังหวะที่รถกระบาดที่ขับทางตรงมาเจอกับแยกตรงนี้
แล้วชนเข้าเต็มแรงนะครับผู้ที่โดยสารมาในรถกระบะอีซูซูเนี่ยกระเด็น
ลงไปกระแทกกับพื้นบาดเจ็บกันทั่วหน้าเลยครับ
เห็นไหมที่เป็นกองเป็นจุดๆนั่นคือคนนะคะ เอาทีนี้ตำรวจภูธรไผ่สาลีพร้อมหน่วยกู้ชีพลงพื้นที่ไปค่ะ ครับ
นายนิกรอินประหลัดอายุสามสิบแปดปีรับว่าเป็นคนขับตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บจากการเฉี่ยวชน
รถเขาก็พังเสียหายส่วนรถอีกคันเป็นกระบะเหมือนกันค่ะ
ถูกชนตกถนนไปเลยนายสารวุฒิสุดสารอายุยี่สิบเอ็ดปี
รับเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเช่นกันเจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
สรุปทั้งหมดอุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบห้ารายอะค่ะ ครับ
ถูกนำตัวส่งส่งโรงพยาบาลภัยสาลีในจำนวนนี้เจ็ดราย
ถูกนำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เพราะสาหัสค่ะ
มาถึงตรงนี้เรายังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ
แต่จะเล่าให้ฟังว่าตำรวจเขาสอบสวนเบื้องต้นมาแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุครับรถกระบะอีซูซูพร้อมผู้โดยสารในรถเนี่ย
ขับมาจากถนนบ้านโคกเศรษฐีหมู่สามตำบลนาขอม
ซึ่งเป็นทางรองนะที่เชื่อมต่อถนนที่เกิดเหตุ
พอมาถึงแยกเนี่ยก็เลี้ยวรถไปทางขวา

คือมันก็เป็นเหตุแหละให้ทั้งสองคันเนี่ย
ได้รับความเสียหายแล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
แต่อย่างนี้ทางตำรวจเนี่ยจะทำการสอบสวนรายละเอียดอีกครั้ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนั่นเองนะครับ
ฉันเห็นตามคลิปในสี่แยกมันไม่มีสัญญาณไฟต่างใครขับ
ผ่านชะลอดูหน่อยเนาะ ค่ะ จริงครับ คุณผู้ชมฮะเรื่องต่อไปจะพาไปที่หมู่บ้านแห่งนี้
เกิดคำถามขึ้นแดงแดงเต็มไปหมด
โอ้โหดูสิครับแล้วก็มีป้ายเขียนไว้ด้วยว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
ทำไมต้องทำแบบนี้ช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยส่งข้อความมาคุยกันหน่อย
เรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับผีแม่ม่าย
ตอนแรกความเชื่อนี้จะอยู่แถบภาคอีสานตอนนี้ไปหลายพื้นที่แล้วนะคุณ
อย่างที่จังหวัดตากครับมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
เขาบอกว่าหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีผู้ชายเนี่ยตายกันไปเยอะ
มีศพผู้หญิงด้วยเหมือนกันแต่ลักษณะศพผู้ชายมากกว่า
แล้วตายต่อกันเรียงกันแบบว่าติดกันเลย
ชาวบ้านมีความเชื่อเอ้าเป็นวิญญาณผีแม่ม่ายหรือเปล่า

เหนืออำเภออำเภอเมืองตากนั่นแหละครับ
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดแก้อาถรรพ์ผีแม่ไม้
ไปถามชาวบ้านในแถวนั้นระแวกนั้นเลยนะ
ก็คือป้าบุญช่วยฉิมสวัสดิ์อายุหกสิบปีป้าแกว่าไงบ้าง
ป้าแกบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านมันแป
ลกเพราะว่ามีผู้ชายตายต่อเนื่องกันหลายศพ
และที่ตายเนี่ยมีทั้งป่วยและไม่ป่วย
ป่วยแล้วก็ยังพอเออเออป่วย
แต่ที่ไม่ป่วยนี่ลักษณะไหลตายค่ะหลับแล้วตายไปเลย
ชาวบ้านก็เลยกลัวมันจะเกิดอาเภษอะไรขึ้นหรือเปล่าในหมู่บ้าน
และตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกนาเนอไม่ต้องทำแล้ว

จัดงานศพตลอดทั้งเดือน

และตอนนี้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาคือลักษณะเป็นญาติกันไงคะ

บ้านนี้เสียก็ไปช่วยอ้าวไม่ได้ทำนากันแล้วค่ะ

ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ผีแม่ไม้

ทำให้ผู้ชายหลายคนหนีออกจากบ้านตอนนี้ไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ

โอ้

ถึงเสร็จศพนะ มัน มีศพผู้หญิงอยู่นะ คนหรือสองคนนี่แหละ นะ เหรอ

ก็จนกว่าจะแบบเหตุการณ์สงบลง

แต่บอกแบบนี้ละกันนะครับหน่วยงานภาครัฐเขาก็ไม่ได้นิ่ง
อันนี้สำคัญเลยเราจะได้รู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไรตายเพราะอะไร
คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์มาดูความสุขสนานของเด็กกันบ้างดีกว่า

สบัดข่าว เด็ก สบัด ข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก คุณผู้ชมมาดูความน่ารักน่ารักของเด็กๆกันหน่อยคุณรู้จักคำว่าการเดินสับไหม อ่า เดินสับเหรอ เอ๊ะเดินสับสับสับสับสับสับสับอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่การ
สับคือเดินเหมือนนางแบบอะ อย่างเงี้ย เออเอาน้องคนหนึ่งสับถึงขั้นซุปเปอร์โมเดล อ๋อ สับซ้ายสับขวา

เอางี้ลีลาการเดินของน้องเขาผมไม่ติดใจหรอก

โอ้โห
ช่างได้เกณฑ์กันมาเนอะแล้วให้กำลังใจกันแบบโอ้โหดีจริง
เดินคนเดียวเชียร์สักสามสิบคุณ
ดีมีแฟนคลับแต่เด็กเลยนะหนูนะ

โอ้ยหนึ่งศูนย์หนึ่งสองค่ะ
บางทีเขาก็สั่งใส่ชื่อยาวอย่างนี้อ่านยากหน่อยไม่เป็นไร
คุณผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนูน้อยคนนี้อยากช่วยคุณแม่เก็บผ้าครับ

ไอ้เด้อ ไอ้เด้อ
จะช่วยอาจจะช่วยเก็บผ้าอ้าวอ้าวเก็บแล้วยังไง เข็น
เข็นอ้าวอ้าวไอ้เด้อ
มันไหลลงไปแล้ว แล้วนู่นไปนู่นเลย
แม่เดินแบบหน้างงกลับมาเลยอะคุณ

ไม่ต้องมาอีกนะ ไม่ต้องมาช่วยแล้วนะ
สรุปไอ้ผ้ากองนี้ราวนี้ส่งคืนสู่ธรรมชาติไปแล้ว
ไม่ใช่ต้องเอามาซักใหม่ เอามาซักใหม่
บอกว่านอกจากไม่ช่วยแล้วยังสร้างงานอีกลูกเอ้ย
สร้างงานแบบไม่ได้รายได้อะ เออเอา
เด็กเขาก็น่ารักแบบนี้แหละครับ

อ้าวทีนี้เพิ่งจะผ่านช่วงคริสต์มัสไป จริง
คริสต์มัสชนะแจกอะไรเด็กคะ
ก็แจกหัวจิตหัวใจแจกความรัก

แต่ว่าคริสต์มาสน้อยคนนี้อยากจะแจกเพลง

แต่เขาไม่ได้ร้องนะเขาเล่นดนตรีค่ะไปดูค่ะ
อุ้ย เอาฟังอีกที เออเออเออ อ่า เฮ้ย ยังไงต่อ
ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะน่ารักมากจากอนุวัฒน์เพในติ๊กต๊อกค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปจะพาไปดูคุณแม่ท่านนี้ครับ
เขามีของขวัญมาเซอร์ไพรส์ ลูกเกิดวันเกิดไง
เป็นวันเกิดก็เลยต้องเซอร์ไพรส์ว่าแต่จะเซอร์ไพรส์แบบไหน
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้ คู่กัดสะบัดข่าว
ว่ากันว่าด้วยเรื่องของของขวัญ อุ้ยดีเลยชอบชอบเอามาเลย
ใครก็อยากได้ถูกไหมเรา นี่นี่นี่คุณแม่เขาจะเซอร์ไพรส์ลูกวันเกิดทั้งที จริงค่ะ
เซอร์ไพรส์ของขวัญแบบนี้เอามา
เปิดห้องนะ เอาละไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ อะ เออน่าเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เอง เซอร์ไพรส์อะไรอะ คริสต์มาสไง

หนึ่งสองสาม
โอ้โห ซันตาคลอส
เจอเข้าไปเมอรี่คริสต์มัสแบบนี้โอ้โหเข่าสุดเลย
ซานตาคลอสให้แต่เสื้อผ้ามาเหรอไม่ได้
แฟบมาด้วยเหรอคะ ซันตาคลอสต้องให้แฟบมาด้วยนะน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย
ไปซักผ้าซะ นี่ฝึกเอา ไว้ลูก เอ อ
เพราะยังไงนะวันหนึ่งมีมงมีเมียขึ้นมา

ก็จะทำไปเถอะอะไรที่เราทำได้เราก็ทำไป
ผมจะบอกให้แบบนี้คือเรื่องผัวเมียเนี่ยนะ
เวลาเขาใช้ซักผ้าเนี่ยเขาก็ต้องทำนะ

นั่งดูทีวีอยู่เมียตะโกนมาเลยบอก
เธอ รีบไปซักผ้าเลยนะให้เวลาประมาณสักสิบสองนาที
ผัวตะโกนกลับไปเลยไม่อยากทำ
ไม่ตะโกนไปเลยเธอจะบ้าเหรอสิบนาทีฉันก็เสร็จแล้ว
เป็นไงขยันขันแข็ง
นึกว่าจะตอบว่าแฟบอยู่ไหน
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะลากันไปนะครับ
ด้วยภาพความน่ารักของลูกแมวแสนดื้อ

เออโดนอะไรล่ะเออลืม
ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ